พาคุณผู้ชมไปที่บ้านของคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะคะคุณยายอายุเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ
มีคนร้ายเนี่ยงัดประตูบ้านคุณยายที่ลูกบิดนะคะแล้วก็เข้าไปในบ้านขโมยเงินของคุณยายไป
คุณยายบอกว่าโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยอะสี่พันบาท
คุณยายเลี้ยงหลานสามคนแล้วก็เงินนี้เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้
จะให้เป็นค่าขนมของหลานแล้วมากวาดไปหมดเกลี้ยงแบบนี้ค่ะ
คุณยายพิมพาวิมุตติอายุเจ็ดสิบหกนะคะบ้านอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนร้ายเนี่ยงัดประตูลูกบิดเข้าไปแล้วก็ลื้อค้นหาของมีค่า
เอาเงินสดไปสี่พันนะคะซึ่งก็เป็นค่าขนมของหลานหลานสามคนนะคะ
นอกจากนี้ในกระเป๋าที่คนร้ายเอาไปเนี่ยมีเอกสารสำคัญหลายอย่างอืม
สมุดบัญชีธนาคาร มีบัตรประชาชนของหลานมีทะเบียนบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเก็บรอยนิ้วมือของคนร้ายนะคะเราส่งคุณพัชรวริน
พัชรปภานันทน์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
บ้านก็ปิดนะคะตอนแรกนักข่าวของเรานึกว่าไม่มีใครอยู่
แต่สุดท้ายคุณยายมาเปิดประตูให้คุณยายบอกว่าตอนนี้ล็อกประตูแน่นเลยค่ะ
ครับที่คุณพัชรวรินบอกว่าเหมือนไม่มีคนอยู่ก็เพราะว่ากลัวโจร
อืมเลยปิดเงียบล็อกแน่นเลยนะคะกลัวโจรจะเข้ามาก่อเหตุอีก
เมื่อวานคุณยายบอกว่าบ้านหลังนี้คุณยายอยู่กับหลานอีกสามคน
รวมแล้วสี่คนหลานเรียนปหนึ่งปสามมสองนะคะ
ก่อนเกิดเหตุคือไปธนาคารค่ะสองสามชั่วโมงได้ไม่ได้ล็อกประตูรั้ว
แค่ประตูบ้านด้านในตรงเนี้ยค่ะคุณยายบอกกลับมาก็ยังไม่เอกใจอะไร
เพราะประตูยังล็อกเหมือนเดิมคือโจรมันล็อกให้เหมือนเดิมนะ
หลังจากเข้าไปขโมยของอะแต่พอเข้าไปปุ๊บโอ้โห
คุณยายบอกตกใจมากกระเป๋าถือหายไปในนั้นมีเงินสี่พัน
เป็นเงินออมเอาไว้ให้หลานสามคนพอหลานรู้ว่าเงินหาย
หลานถามยายเลยว่าแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน
ถามใหญ่เลยเจ้าตัวเล็กอะถามใหญ่คุณยายแล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหน
หนูจะเอาบี้เลี้ยงที่ไหนถามอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
อืมเขาถามอะแต่ยายก็ยิ้มยิ้มแต่บอกว่าเออนั่นน่ะสิ
โอ้โห ป้าว่าเราขี้ลืมเราไปวางไว้ตรงไหนอะไร
แต่ป้ามั่นใจเลยว่าตรงนั้นน่ะ แล้วก็หาก็หาซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำอยู่นั่นน่ะ หาไม่เจอก็ซ้ำอยู่นั่นน่ะ
ปิดไว้เหมือนเดิมป้าไข่เข้าอะ คุณยายบอกตอนนี้ไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะ
กลัวคนร้ายจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกเพราะตำรวจยังจับตัวไม่ได้นะคะ
เช่าบ้านหลังนี้มาปีกว่าแล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านก็สงบดีคุณยายบอกว่าเงินสี่พันบาท
สำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้มากอะไร
แต่สำหรับยายสำหรับหลานอีกสามคน

มันเป็นเงินที่ยายเก็บหอมรอมริบ
เงินที่แม่ของเด็กให้มาเป็นค่าขนม
เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องการเรียนของหลานทั้งสามคน
ป้าดูข่าวป้าก็เคยพูดเวลาเห็นข่าวเขาทำอะไรไม่ดีป้ายังนึก
เอ๊ะทำไมก็ต้องมาทำอย่างนี้อะไรกันอย่างนี้นะ

คือเขาไม่นึกถึงคนลำบากคิดว่าเยอะนะ
ไม่รู้สิป้าก็สำหรับเราอะ

มันกลัวมันกลัวเอ๊ะจะมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัว มันระแวงอะ แล้วอยู่กันเด็ก
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดชนบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเก็บหลักฐานเพื่อตามตัวคนร้าย
นะคะเนี่ยค่ะก็ไปดูพวก รอยนิ้วมือแฝงอะไรต่าง
คุณยายก็เลยบอกว่าคุณยายก็จะติดกรอนประตูเพิ่มขึ้น
กลัวตอนนี้ เพราะว่าลำพังแค่ลูกบิดอย่างเดียวเนี่ยเอาโจรไม่อยู่ครับ
ใช่ คือมันหาอะไรงัดแงะปึ๊กเดียวก็ออกแล้ว ติดกรอนเพิ่มนะฮะ นะคะ